เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะต้นกล้วยป่าหรือว่าสวนกล้วยถือว่าเป็นพืชอุ้มน้ำ
เพราะฉะนั้นสภาพดินที่มีการปลูกกล้วยนะคะ

ต้นหญ้าหรือวัชพืชต่างๆก็จะไม่แห้งตายกลาย
เป็นเชื้อเพลิงของไฟป่าเพราะฉะนั้นสวนกล้วยหรือว่าแนวต้นกล้วยนะคะ
ถือว่าเป็นแนวกันไฟป่าได้เป็นอย่างดี ติดตามได้จากรายงานค่ะ
หลายครั้งที่เกิดเหตุไฟไหม้พื้นที่ป่าส่วนหนึ่งมาจากการเผาไหม้พื้นที่
ทำการเกษตรด้านล่างภูเขาหลามขึ้นที่สูงสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ทางการเกษตร
และลุกลามไปถึงบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงจึงมีการรณรงค์ป้องกันไฟป่าอย่างต่อเนื่อง
จากข้อมูลการสำรวจพบว่าในพื้นที่บางแห่งไม่ได้รับความเสียหายมากนัก
เพราะมีกล้วยป่าด้วยเพราะต้นกล้วยเป็นไม้อุ้มน้ำมีน้ำมากถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนัก
ทำให้พื้นที่ปลูกกล้วยสภาพดินยังชุ่มน้ำต้นยาววัชพืชไม่แห้งตายกลายเป็นเชื้อเพลิงป้อนไฟป่า
ฉะนั้นสวนกล้วยสามารถใช้เป็นแนวกันไฟช่วยชะลอไฟไหม้ได้เป็นอย่างดี
จึงเกิดแนวคิดแก้ปัญหาไฟป่าด้วยการส่งเสริมเกษตรกรปลูกกล้วยเพื่อใช้เป็นแนวป้องกันไฟ
ว่าด้วยเรื่องกล้วยมีประมาณสองร้อยห้าสิบสายพันธุ์นอกจากปลูกไว้ในการเกษตรและเชิงเศรษฐกิจ
ก็ยังมีคุณประโยชน์สร้างแนวกันไฟได้อีกด้วย
ที่รัฐแคริฟอร์เนียเป็นรัฐที่ต้องรับมือกับไฟป่าในทุกปี
เนื่องจากมีสภาพอากาศที่แห้งแรงส่งผลต่อพืชพันธุ์ต่างกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
รวมถึงสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและการกระทำของมนุษย์
เช่นการตัดสายไฟที่ชำรุดอุบัติเหตุต่างๆเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟป่า
นักวิทยาศาสตร์ของแคลิฟอร์เนียนำไอเดียปลูกต้นกล้วยรอบเมืองเพื่อใช้เป็นแนวกันไฟ
อาศัยต้นกล้วยที่ชุ่มน้ำเป็นกำแพงต้านไฟลงทุนต่ำแต่ได้ประโยชน์มากมาย
สวนกล้วยกันแนวไฟป่าเป็นส่วนหนึ่งในการยับยั้งความเสียหายของป่าและบ้านเรือน
ตลอดจนส่งผลกระทบเป็นวงกว้างและนำไปสู่ภาวะโลกร้อนในที่สุด
จะเห็นได้ว่าต้นกล้วยป่านะคะ นอกจากจะปลูกไว้กินไว้ใช้หรือว่าบางคนปลูกในเชิงเศรษฐกิจกันแล้วเนี่ยยังถือว่าช่วยเป็นแนวไฟในการกันไฟป่าได้เป็นอย่างดี ลดมลพิษ และก็ลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ